ตอนนี้ที่กทมสองคุณต่ายศิริวัณรักษัตริย์นะครับกำลังสัมภาษณ์สดๆอยู่กับคุณอนุทินชาญวีรกูลไปฟังเลยครับ
ทดแทนกับโอกาสที่เราเสียไปเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วให้มากที่สุด

ไทยสสบัญ

รับใช้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศต้องไปช่วย ผู้สมัครในแต่ละพื้นที่หาเสียงนะครับ
แล้วเราก็คาดหวังว่า ด้วยผลงานของพรรคที่เราทำมาตลอดสี่ปีนะครับ
มีผลงานชัดเจนตามสโลแกนพูดแล้วทำเนี่ย
เราก็น่าจะได้รับความเชื่อมั่น
แล้วก็ได้รับโอกาสจากพี่น้องประชาชนให้เรากลับเข้าไปทำงานรับใช้พวกท่านอีกครั้ง
ตอนนี้วางวางกำหนดการ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง เย็นวันที่สิบสี่พฤษภาคมนะครับ

ก็ต้องลงพื้นที่ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ขึ้นเหนือร่องใต้ตะวันอีสาน
นะครับกรุงเทพมหานครก็ต้องลงพื้นที่ให้มากที่สุด

อีกคำถามหนึ่งค่ะคุณอนุทินอาจจะเป็นคำถามที่หลายคนถามคุณอนุทินแล้วค่ะว่า
หมายเลขที่จะนำโชคคุณอนุทินเพื่อที่จะได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งในครั้งนี้
พักภูมิใจไทยอยากได้หมายเลขไหนคะ
พรรคภูมิใจไทยเรา มาอยู่ในยุคของมีพรรคการเมืองในระบบตั้งเจ็ดสิบกว่าพรรค
เราไปคาดหวังหมายเลขอะไร ไม่มีประโยชน์หรอกครับ
เรานำเสนอนโยบายที่ดีเรา นำเสนอผู้สมัครที่ดีนะครับ
แล้วก็ให้พี่น้องประชาชนเห็นในความตั้งใจของเราในการทำงาน
อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญกว่าเลขอะไรก็เป็นมงคลทั้งนั้นนะครับ
ไม่ยากเพราะว่าชื่อพักภูมิใจไทยก็ติดปากพี่น้องประชาชนนะครับ
แล้วก็ ตัวเลขถ้าเขาจะเลือกเราเนี่ยเขาก็ดูพักภูมิใจไทยนะครับ

ก็ต้องถือว่าเป็นเลขที่มีความหมายสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้ของภาคภูมิใจไทย
ก็คือการให้สัมภาษณ์ของคุณอนุทินชาญวิริกูลนะคะ
มนตรีหมายเลขหนึ่งของพักภูมิใจไทยแล้วก็หัวหน้าพักภูมิใจไทยค่ะ
วันนี้ก็บอกนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นหมายเลขไหนก็มั่นใจในสัญลักษณ์และ
โก้แล้วก็การทำงานของพักภูมิใจไทยนะคะ
ที่ประชาชนจะต้องเลือกพรรคภูมิใจไทยค่ะ รายงานสดมาจากที่กทมสองดินแดงครับ